ดิฉันว่านะมีทั้งข่าวเครียดแล้วก็สถานการณ์บ้านเมืองอะไรต่าง
โรคภัยต่างมันเครียดค่ะรวมไปถึงสาวคนนี้บอกว่า
เห็นตลกแบบนี้ชีวิตจริงเธอก็เครียดเหมือนกัน

เห็นหัวเราะออกงานหน้าจอทีวีบ่อย

นักแสดงสาวอารมณ์ดีคนนี้ตุ๊กกี้สุดารัฐ
อย่างที่บอกไปในจอเนี่ยเธอดูสนุกสนานเฮฮา
จอเธอบอกเลยยอมรับต้องปรึกษาจิตแพทย์ค่ะ

มีการโพสต์ภาพใบรับรองแพทย์เอาไว้ในไอจี

พี่เขาบอกว่าเกิดสภาวะอารมณ์แปรปรวน

ที่ผ่านมาก็ขอบคุณเพื่อนรอบข้างที่ช่วยเยียวยา
สร้างสีสันให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ฝากไปถึงทุกคนอยากให้ใส่ใจคนรอบข้าง

หากว่ามีภาวะแบบนี้ให้ช่วยกันดูค่ะ

มันไม่ได้ระบายออกก็เลยมีความเครียดล้นอก
จนอีกนิดนึงก็จะเป็นไบโพล่านะคะ
ภาวะการนอนเรามันน้อยค่ะแล้วก็เป็นคนนอนไม่หลับ
พึ่งกาแฟ พึ่งเครื่องชูกำลังทุกชนิด
มันเลยทำให้ตัวเรามันนาฬิกาเรามันเปลี่ยนไป
แต่ถ้านั่งนิ่งหรืออะไรก็ตามมันจะมามันไม่มีไม่มีลิมิต

ที่ไปหาหมอมาเนี่ยเพราะมันพีคก็เลยไป
ขอบคุณที่เข้าใจและขอบคุณที่ช่วยอยู่เป็นเพื่อน
ในทุกครั้งเวลาแบบจะโทรคุยกับใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้สังเกตคนที่เป็นแล้วก็พยายามพูดคุยกับเขา
บางคนแค่เล่าเขาก็ระบายแล้วอะค่ะ
สำหรับคนที่เป็นอยู่หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
เชื่อเลยค่ะว่าโรคนี้มันหายได้
นอกเหนือจากคุณหมอแล้วตัวเราเนี่ยค่ะ

บางทีคนเราที่แบบสร้างแต่ความสุขให้คนอื่น
แล้วตัวเองไม่มีใครสร้างความสุขให้เราได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งพาตัวเองแล้วก็รวมไปถึงคนอื่นรอบข้างเนี่ย
สังเกตพฤติกรรมของคนที่คุณรักหรือว่าคนในครอบครัวกันให้ดีนะคะ
เพราะว่าอาการนี้มันเปลี่ยนได้สองคั่ว
จะรุนแรงคือรุนแรงเลยบทจะดิ่งคือดิ่งเลยนะคะ
ก็ขอให้พี่ตุ๊กกี้นะคะหายจากความเครียดนี้ไว
ถ่ายคลิปติ๊กต๊อกสนุกลงไว้บ่อยนะคะพี่